สุนัขพันธิษบูที่ขย่ำเด็กวัยสองขวบกว่ากับคุณแม่ค่ะ
จนเป็นแผลเวอะหวะทั้งคู่เนี่ยค่ะ
คือคุณแม่บอกว่ากำลังตากผ้าอยู่
ลูกก็นั่งเล่นอยู่ใกล้ปรากฏว่าสุนัขพันธ์พิษบู
เจ้าของเขาเลี้ยงไว้ที่บ้านเช่ามีอยู่สองตัวตัวผู้กับตัวเมีย
ตัวผู้ที่แบบโอ้โหตัวใหญ่อะมาขย่ำขย่ำลูกก่อน
แม่ไปช่วยลูกแม่โดนไปด้วยเจ็บทั้งคู่
ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของสุนัขมาค่ะ
เจ้าของสุนัขบอกว่าก็รับผิดชอบทุกอย่างนะ
ก็ไปเยี่ยมด้วยจ่ายเงินค่าทำขวัญให้สองหมื่น
ค่ารักษาพยาบาลจ่ายให้ทั้งหมด
แต่คุณยายของเด็กเรียกเงินหนึ่งแสนบาท
เพราะกลัวว่าไม่รู้เด็กจะพิกลพิการหรือเปล่า
หลังจากนี้เพราะบาดแผลเต็มไปหมดเลยอะค่ะครับ
ทางเจ้าของสุนัขก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอดูก่อน
ว่าจะมีสตังค์หนึ่งแสนบาทไปให้ทางคุณยายของเด็กหรือเปล่า
แต่เจ้าของสุนัขบอกว่ายืนยันว่าสุนัขพิษบูไม่ได้ลากเด็กไป
เมตรที่บอกนะคะก็ไปขย่ำนั่นแหละ
แล้วก็แม่ไปช่วยเด็กแล้วแม่ก็เลยโดนขย่ำไปด้วย
เจ้าของสุนัขบอกว่าก็พร้อมจะรับผิดชอบ
เดี๋ยวค่อยมาตกลงเรื่องค่าเยียวยากันใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ
ที่เขาต้องตัดผมเด็กอะเพราะว่าเขาต้องเย็บต้องเย็บแผลอยู่ตรงหัวน้องไม่ได้แบบกระโหลกเปิดขนาดนั้นในข่าวว่านะพี่ ค่ะ นั่นแหละ หนูก็รับผิดชอบทุกอย่าง
ใช่หนีไม่ใช่ปล่อยปะละเลยนะพี่
พวกหนูก็ต้องทำงานเนอะ
เป็นค่าทำขวัญแล้วก็ที่เหลือค่ารักษาพยาบาล

ใช่ค่ะใช่ค่ารักษาพยาบาลอะจะเท่าไหร่พวกหนูก็ จะต้องรับ
ผิดชอบอะค่ะคือไม่ใช่ว่าเราไม่รับผิดชอบนะพี่คือเราก็คุยกับคนที่
คนที่เป็นยายอะค่ะ คนที่เป็นแม่ของของผู้หญิงแล้วก็เป็นยาย
ของเด็กอะ คือเราก็คุยกันแล้วแล้วเขาก็ คือเขายืนยันอยากได้แสนอย่างเดียวเลย
พี่คือพวกหนูอะก็ไม่มีพวกหนูก็ทำงานหนูทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
นะพี่มันก็ต้องค่าใช้จ่ายก็ต้องเยอะถ้าหนูมีตังค์ขนาดนั้นหนูไม่พากันมาเช่าบ้านอยู่หรอก
พี่หนูมีบ้านไปแล้วใช่ไหม นั่นแหละ หนู ก็อยากให้เห็นใจบ้างครับ อืมตอนนี้
ก็ลูกเราเจ็บอะเราก็จะต้องอยากได้มาค่ารักษาเผื่อวันข้างหน้ามันเป็นอะไรอะ
เราจะไปเอาที่ไหนใช่ไหม ก็ต้องเราต้องคิดตรงนี้ ใช่ใช่มันไม่ใช่คนเดียวอะ
ก็เงินที่ว่าเงินหมื่นนึงไม่ได้ดูถูกเงินหรอกนะแต่ว่ามันน้อยใช่ไหม
ก็พูดอย่างนี้ก็พูดกับเขาแบบนี้เหมือนกัน ยายของเด็กบอกว่าคือเด็กเนี่ยค่ะ
ถูกกัดแก้มซ้ายหนึ่งแผลเนื้อกระโหลกซ้ายเปิดหน้าผากอีกแผลหนึ่ง
กระโหลกขวาอีกแผลหนึ่งท้ายทอยอีกสองแผลหลังอีกสองแผล
รักแร้อีกแผลหนึ่งรวมแล้วเนี่ยนะคะเย็บไปสามสิบเข็มสามสิบแผล
โอ้โห แล้วก็ตัวแม่เด็กก็เย็บไปยี่สิบเข็ม เหตุการณ์นี้ค่ะ
ย้อนกลับไปดูนิดนึงเกิดขึ้นช่วงค่ำยี่สิบหกมกราคมนะคะ
นางสาวพรทิพย์แก้วแสนทิพย์อายุสามสิบเอ็ดปีอันนี้คือคุณแม่นะคะ
กับลูกชายสองขวบสี่เดือนนะคะเขาก็อยู่หน้าบ้านนะคะ
คือจุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ตากผ้าอยู่ลูกขี่รถเล่นอยู่ใกล้ลูกร้องเสียงดังแม่ไปช่วย
เห็นสุนัขพิษบูกำลังกัดลูกลากลูกของแม่เข้าไปในดงกล้วย
สิบเมตรแม่ก็เลยไปช่วยสุนัขตัวนี้ก็เลยขย่ำแม่แทน
เจ็บทั้งคู่แม่ตะโกนร้องพลเมืองดีมาช่วย
ก็เลยรอดมาได้ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
หนองคายแล้วก็คุณหมอเย็บแผลให้ทั้งแม่ทั้งลูก
คุณหมอบอกว่ากลับบ้านไปรักษาตัวที่บ้านได้เนี่ยค่ะ
แต่คุณแม่ของเด็กบอกว่าก็จะต้องเอาเรื่องเจ้าของสุนัขให้ถึงที่สุดแหละ
เพราะว่าถ้าจะเลี้ยงเลี้ยงได้แต่ต้องเลี้ยงให้ดีอย่าปล่อยให้มา
ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอืม
เจ้าของบ้านเช่าที่ให้เจ้าของสุนัขเช่าถึงขั้นบอกว่า
ไม่ให้เช่าแล้วได้ไหมหรือว่าคือไม่ให้สุนัขอยู่ได้ไหม
อืมคนแถวนี้ก็เลยกลัวกันไปหมดเลยนะคะ
คือพันนี้มันดุด้วยนะฮะแต่ถ้าเป็นบ้านอื่นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสุนัขพันธุ์ไหนก็แล้วแต่สุนัขกับเด็กนี่อย่าไว้ใจเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ได้ยินเสียงเด็กนี้ไม่ได้เลยสุนัขนะครับ